กันต่อนะคะอัปเดตอาการของพี่สมรักคำสิงนะคะ

ล่าสุดนะคะเมื่อวานนี้แกได้โรงพยาบาลแล้วนะคะ

ซึ่งแกก็อัดคลิปนี้คุณผู้ชมอัปเดตว่าสดใส

อาการไข้ก็ไม่มีอุณหภูมิร่างกายก็ปกติ
ความดันปกติท้องไม่เสีย

ลองกินน้ำปลายังเค็มอยู่เลย
ส่วนคำถามที่ว่าทำไมฉีดวัคซีนซีโนแวค

แกก็บอกว่าเรื่องนี้ก็ได้คุยกับคุณหมอเหมือนกันนะคะ

แต่อย่างน้อยนะวัคซีนก็สามารถช่วยลดระดับความรุนแรงของโรคได้

อย่างไรก็ตามแต่นะคะพี่สมรักก็ขอให้คุณหมอตรวจโควิดชุดใหญ่ค่ะ
ใช่แต่ว่าคราวนี้คือทั้งเจาะเลือดไปคุณผู้ชมหนึ่งหลอดใหญ่เลย
ซึ่งผลเนี่ยจริงในคลิปพี่บอกว่า
พี่สมรักบอกว่าจะออกเมื่อคืนประมาณสามสี่ทุ่ม
ก็แล้วรอแล้วรอเล่านะคะจนถึงตอนนี้ผลยังไม่ออกนะคะ
แต่ว่าก็รอได้นะพี่สมรักเป็นกำลังใจให้ค่ะ

ทดสอบแล้วกินน้ำปลาไปก็เค็มปี๊ดเลยนะครับ
ก็เลยคุยกับหมอว่า ให้ตรวจ เต็มรูปแบบอีกครั้งหนึ่งนะครับ
เจาะเลือดไป เยอะนะครับ
ค่ะคือได้คุยนะแกก็ไม่มีไอไม่มีอะไรเลย
คือยังแข็งแรงแล้วก็อารมณ์ดีนะที่ได้พูดคุยกับเรา
ใช่นะคะทางด้านครอบครัวพี่สมรักค่ะ
ตอนนี้เบสตรงกักตัวอยู่ที่บ้านอีกหลังนึงนะคะ
อาการยังเป็นปกติดีเหมือนเดิมเลยค่ะ
ขณะที่ภรรยาพี่อ้อยค่ะไปตรวจโควิดแล้วเช่นเดียวกัน
ผลออกมาเมื่อสายที่ผ่านมานะคะบอกว่าเป็นลบค่ะ
แต่ก็ต้องยังกักตัวรอดูอาการต่ออีกสิบสี่วันค่ะ
แต่ไม่ต้องเป็นห่วงนะคะตอนนี้แยกมาอยู่อีกบ้านหลังหนึ่งแล้ว
อยู่กับน้องโบ๊ทนะคะลูกชายคนเล็กแล้วก็คุณยายด้วยนั่นเองนะคะ
ก็ขอให้ดูแลตัวเองกันต่อไปด้วย เนาะ ใช่ ค่ะ